คราวนี้นักท่องเที่ยวสายเดินป่าเ ขาเข้าไปแล้วเขาไปเจอเป็นโพรงไม้ใหญ่ ครับ
ทีนี้ก็เลยเข้าไปข้างในนั้นคือตั้งใจจะไปดูค้างคาวนี่แหละ
แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมว่านักท่องเที่ยวที่เข้าไปสิบคนเจ็ดคนค่ะ
ปรากฏว่าเป็นโรคที่มีอาการเกี่ยวกับเชื้อราในปอด
แล้วเข้าไปแป๊บเดียวนะสองนาทีเนี่ยโพรงไม้แบบนี้ค่ะ
นี่คุณหมอโพสต์เรื่องนี้เราต้องฟังเลยนะ

คุณหมอมนูนลีชเวงวงเนี่ยนะคะแพทย์ทางโรคระบบทางเดินหายใจที่โรงพยาบาลวิชัยยุทธเนี่ย
โพสต์ข้อความเตือนภัยสายเดินป่า
เนี่ยตรงที่มันเป็นโพรงของต้นไม้แบบนี้ค่ะ
หลายคนพอไปถึงมันเอออยากรู้ข้างในเป็นยังไง
เอาเข้าไปหน่อยไปถ่ายรูปไปดูหน่อย
ปรากฏว่าเจอเป็นผู้ป่วย

นักท่องเที่ยวที่เข้าไปสิบคนเนี่ยเจอโรคนี้เจ็ดคนนะ
เข้าไปในโพรงต้นไม้แล้วมันมีค้างคาวอยู่ในนั้น

การจะเดินเข้าไปในโพรงต้นไม้ใหญ่ในป่า
จะชมค้างคาวเข้าไปไม่นาน

เร็วสุดก็สองนาทีเข้าไปแล้วก็ ดูดูแล้วก็ออก อืม
อยู่นานหน่อยสิบห้านาที
แล้วจังหวะที่เข้าไปเราก็ต้องหายใจหายใจถูกไหม
การหายใจเข้าไปไปหายใจเอาสปอร์ของเชื้อราครับ

แล้วมันเป็นมันเป็นเชื้อราจากมูลค้างคาวอะคุณผู้ชม

หลังจากที่เข้าไปในโพรงไม้สัก

ไม่ใช่เข้าไปปุ๊บออกมาปุ๊บจะมีอาการเลยเปล่า
รอสักประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์

ไออ่อนเพลียเหนื่อยง่าย

ว่าเมื่อสองสามอาทิตย์ก่อนฉันเข้าไปในโพรงไม้นี้

แล้วดูสิในปอดที่เอ็กซาเรย์คุณผู้ชม
เห็นจุดจุดจุดจุดจุดที่มันกระจายอยู่นั่นไหม
นั่นนะคะเป็นจุดที่มันกระจายบางจุดใหญ่หน่อย
เป็นก้อนเป็นก้อนขนาดเซนหนึ่ง
เขาก็ต้องตัดชิ้นเนื้อจากปอดเนี่ยเอาไปพิสูจน์ดูว่ามันเป็นอะไร
ปรากฏว่าเป็นเชื้อราตัวนี้แหละ

ต้นชาม่วงค่ะอายุเป็นร้อยปีสูงแบบสี่สิบเมตร
โพรงต้นไม้มันไม่ได้เกิดจากมนุษย

ขนาดกว้างที่คนจะเข้าไปได้สัก หกเจ็ด คน

จุดตรงนี้อยู่ที่พื้นที่ของ

ที่ทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราช

คือมันอาจจะไม่ได้เป็นจุดที่

ตรงจุดนี้ได้ต้องให้คนพื้นที่ค่ะ

แต่เจ้าหน้าที่เขาก็แนะนำเลยว่า
ต้องติดป้ายเตือนหน่อยไหมห้ามเข้าไปในโพรงต้นไม้นี้

ขี้ค้างคาวมูลค้างคาวได้อะค่ะ คุณหมอบอกด้วยนะ ว่าใครที่เคยเข้าไปแล้วไม่ได้ใส่หน้ากาก
อนามัยนี่ไปหาหมอได้เลย ไปบอกหมอเลยว่าคุณหมอขอเอ็กซเรย์ดูปอดหน่อยแล้วบอกหมอด้วยนะว่าผมมาเข้าไปในโพรงต้นไม้ที่มี
คาวอยู่มันอาจจะติดเชื้อราจากมูลค้างคาวได้

แต่ถ้าเกิดอายุเยอะมีโรคประจำตัว

ต้องมีการให้ยาฆ่าเชื้อราด้วย

อยู่ใกล้ตัวจริงสำหรับสายเดินป่า
ก็เลยเอามาเตือนคุณผู้ชมเอาไว้นะคะครับ